มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อย
นักเรียนญี่ปุ่นค่ะเขาเดินทางมาที่ประเทศไทยรวมกลุ่มกันมาเลยนะคะ
ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ไปต้อนรับ

ต้องการจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในไทย
ค่ะ อาริกา
โต อาริกาโตโกไซมาส ใช่ค่ะ เราก็ต้อนรับเขาหน่อย
ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ

ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

แล้วก็มอบตุ๊กตาน้องสุขใจ
ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ เป็นการร่วมโครงการแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนสาธิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โรงเรียนบ้านบางกะปิและโรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์
ก็จะเป็นการทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพ ที่ มีความสำคัญทางวัฒนธรรม ครับ
เช่นวัดพระแก้ว วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พิพิธภัณฑ์บ้านไทยจิมทอมสัน
ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ
ซึ่งเดินทางมาประเทศไทยการเดินทางมาประเทศไทยของคณะนักเรียนกลุ่มนี้
เพื่อส่งเสริมตลาดในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
จากเห็นว่าความสำคัญของนักเรียนกลุ่มนี้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
เป็นนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพมีพฤติกรรมชื่นชอบเดินทาง
เพื่อเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ มีโอกาสเติบโตเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเดินทางซ้ำ
ของประเทศไทยในอนาคตนะคะเข้ามาเรียนรู้กันก่อน
มาทำความรู้จักกับประเทศไทยกันก่อน และพอเขาโตแล้วเขาจะกลับมาอีกครับ